ผ่านไปห้าวันกับสิบเก้าชั่วโมง

ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

อยากจะสรุปให้เห็นความชัดเจน

ขณะนี้ฝนหยุดตกแล้ว

กลับมาตกใหม่ในช่วงเย็น

แต่ว่าน้ำในถ้ำยังมากอยู่ครับ

แต่น้ำที่เติมเข้ามาในถ้ำ

การปฏิบัติการระดมสูบน้ำออก

มีมากหลายหน่วยงานระดมกันมา

นอกจากความพยายามจะสูบน้ำออกแล้ว

กรมทรัพย์ส่งสั่งให้ขุดบาดาน

เขาเตรียมจะเจาะปล่องเจาะผนังถ้ำ
เพื่อให้ทีมกู้ภัยโรยตัวลงไปช่วย
อันนี้ก็มีรายละเอียดเยอะ
ซึ่งจะต้องสำรวจเครื่องไม้เครื่องมือในการสำรวจในการสแกนมีเยอะครับ
ทั้งจากหน่วยงานของรัฐเอง

และหน่วยงานจากต่างประเทศ
แนวทางในการเจาะ
ตอนนี้ก็อาจจะมีหลายแนวทาง
แนวทางของพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา
ที่ให้สัมภาษณ์ทีมข่าวของเราหน้างานเมื่อสักครู่

แต่ว่าแนวทางการขุดเจาะด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนั้นเนี่ย

เป็นคนสำรวจเป็นคนดูแล
ซึ่งตอนนี้ทุกฝ่ายพร้อม
แล้วก็ รวมตัวกันอยู่ที่หน้างาน

ตั้งแต่ หกโมงเย็น

เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้ติดตั้งเครื่องเจาะขนาดใหญ่

โดยจุดที่เจาะอยู่ใกล้กับปากทางเข้า
คาดกันว่าเป็นตำแหน่งตาน้ำ
มีความลึกประมาณสิบเมตร

เป็นการเปลี่ยนทางน้ำไม่ให้ไหลเข้าไปในถ้ำ
การทำงานเป็นไปอย่างทุลักทุเล
เนื่องจากมีฝนถล่มลงมาอย่างหนักอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ยังส่งผลให้น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมเส้นทางเข้าอุทยานด้วย
นี่ช่วงหกโมงเย็นเมื่อวาน
พอมาถึงช่วงสามทุ่ม
ภายหลังที่เจ้าหน้าที่ใช้หัวเจาะผนังถ้ำเป็นแนว สี่สิบห้า องศา
เจาะกันอยู่นานครับกว่าชั่วโมง
ลึกไปได้ สามสิบห้า เมตร

เจ้าหน้าที่ชุดขุดเจาะจะต้องหยุดทำงานทันที
เพราะเกรงว่าหัวเจาะจะเกิดความเสียหาย
จากนั้นก็ปรับแผนการเจาะใหม่
จากแนวสโลปเป็นแนวดิ่ง

คาดว่าจะเป็นทางน้ำที่ไหลเข้าถ้ำ

เพื่อดึงน้ำไม่ให้ไหลเข้าถ้ำ
รวมทั้งพร่อมน้ำในถ้ำออกมา
ชุดขุดเจาะยืนยันว่า
หากสามารถเจาะไปพบทางน้ำได้
ก็เชื่อว่าน้ำจะไม่ไหลเข้าถ้ำ

ก็จะถูกดูดออกมาได้ในเวลาอันรวดเร็ว
นี่คือแผนปฏิบัติการและความหวัง
ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวาน

ท่านต้องตามดูปฏิบัติการ
พิเศษของไทยรัฐอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงที่คนไทยตั้งตาคอย
ทุกสายตาพุ่งไปที่ถ้ำ
มีเรื่องดีสอดแทรกเข้ามาเยอะเลยครับตอนนี้
ข่าวที่ทำให้คนไทยหัวใจอิ่มเอิบ
ก็คือพลังแห่งน้ำใจไมตรีที่ส่งไปช่วย

มีเรื่องดีที่บอกกันว่า
ใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยกัน
ใครทำอะไรได้ก็ทำกัน

เจ้าหน้าที่ค้นหาทีมนักเตะหมูป่า

ผู้ใจบุญคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาจะรับซักผ้าฟรีให้เจ้าหน้าที่ทำงาน
ในการค้นหานักเตะเยาวชนทีมหมูป่า
พร้อมกับโค้ชที่พลัดหลงอยู่ในถ้ำหลวง
แล้วก็เขาได้โพสต์เครื่องซักผ้าจำนวนมาก
มีเนื้อหาว่ารับซักเสื้อผ้าให้เจ้าหน้าที่
และกู้ภัยที่ปฏิบัติงานในการค้นหานักเตะทีมเยาวชนหมูป่า

ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาคงจะเอาเครื่องซักผ้าที่ว่านี้ครับ

เธอบอกว่ารับซักผ้าให้เจ้าหน้าที่ทำงาน
ซักอบหอมให้เลยค่ะ
ถ้าจะให้ช่วยเรียกได้เลยนะคะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เสร็จ

นี่เป็นสัญลักษณ์ของคำว่า ช่วยอะไรได้ก็ช่วย
อกนั้นยังมีข่าวแนว
ช่วยอะไรได้ก็ช่วยอีกหลายข่าวครับ
เช่นนี่ขอนแก่นยูไนเต็ดทำเสื้อชุดพิเศษช่วย

วาดภาพพับนก ถึงทีมหมูป่า
อีกหัวข่าวบอกว่าขอพร แปรอักษรส่งกำลังใจ
มีหัวข่าวชาวหัวหิน ขอพรพระช่วย

ฉะนั้นถ้าดูจากสื่อ

ตอนนี้เกือบทุกวงการครับ
ในช่วงหน้าบันเทิงเขาก็จะไปเอา

คนดังทั้งหลายแล้วมาตัดออก
มีคนบันเทิงเยอะเลยตั้งแต่คนดังๆอย่างพี่เบิร์ตอย่างใครต่อใครเนี่ย
ส่งคำอวยพรคำอธิษฐานเอาใจช่วย
พอเปิดไปดูช่องช่วงเวลากีฬา

ก็ร่วมแสดงความห่วงใย
วยพรไปถึงทีมเจ้าหมูป่าทั้งสิบสามคน
ห่วงใยไปถึงทีมกู้ภัยทั้งหลายทั้งปวง

นี่เป็นโอกาสเป็นปรากฏการณ์ที่ชี้ให้เห็นว่า

ยามใดที่ภัยมา
ยามใดที่เราจำเป็น
กูลกันเราได้เห็นบรรยากาศนี้ทุกครั้ง
ฝรั่งมังค่าคนชาติอื่นอาจจะไม่เข้าใจ
แต่ก่อนนี้ถ้าน้ำท่วมจะร่วมกันกู้ภัยน้ำท่วม
บริจาคสิ่งของสารพัดสารพันธุ์บริจาคเงินได้เยอะ
พอถึงคราวภัยแรงก็บริจาคช่วยภัยแรง
คราวพายุมาก็บริจาคช่วยวาตภัย
นี่เป็นลักษณะพิเศษของสังคมไทยจริง
ความห่วงใยที่เกิดขึ้น
ผมคิดว่า กลุ่มบุคคลที่ยังต้องการกำลังใจ
และน่าเห็นใจที่สุดคือคนเป็นพ่อเป็นแม่และครอบครัว

หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่และครอบครัว
นึกไม่ออกหรอกครับว่าเขาจะคิดยังไง

มีน้ำตาไหลระดมกับฝนพร่ำ
มีหัวอกที่บอบช้ำอยู่ภายใน
ขี่จักรยานคันโปรดโลดจากบ้าน
ไม่ได้มีสัญญาณให้หวั่นไหว
เจ้าหมูป่าทะนงตัวไม่กลัวภัยปล่อยให้แม่หวั่นใจตลอดมา
วันนี้แม่พึ่มพำคำขอบคุณ
ทุกแรงใจที่เกื้อหนุนจากทั่วหน้า
กราบพระบาททุกพระองค์ทรงห่วงมา
คือพลังวังชาให้มีแรง ขอบคุณครับ
อาจจะมีใครที่เคยสับสน
และบางคนคงดิ้นรนไขว่คว้า
จเคยท้อเสียใจ หวังไว้ไม่ได้มา
จนแม้เคยคิดจะหนีหน้าผู้คน
ด้วยวงแขนและเพียงมือสอง
ประคองหัวใจเจ็บช้ำ
เส้นทางนั้นมืดมน ขาดฝนอันชื่นช่ำ
หม่นมัวด้วยความมืดดำสิ้นหวัง
หากดอกไม้ แย้มบานในใจแห่งผู้คน
ที่ทุกข์ทน ความสว่างส่องทางสับสน
ด้วยความรักที่มอบแก่กัน
ให้ดอกไม้ นั้น
แทนความงามแห่งน้ำใจ ยิ่ง
เมฆหมอกก็คงสลาย
ด้วยดอกไม้คือความสดใส ในแสงตะวัน

ส่วนอาจจะเพลินหรือเท่ากลายเป็นสุด
ตอนนี้ว่าไปดู เดินเข้าไป ประสานหน้างานอีกทีหนึ่งลอง